ตกลงเนี่ยคือมันจะเหมาะสมหรือเปล่า

เขาไม่มาเจออยู่แล้วเขาบอกเขาบอกที่นี่เราก็จะไม่มาเจอ เขาไม่มาเจอ

ทีเนี้ยพอให้มาเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดจะมาออกมุม
เดียวเนี่ยมันก็ไม่ควรถูกไหมเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น
มามันไม่ใช่คดีเล็กไงไม่ใช่เรื่องที่แบบโอเคคนนี้มาร้องคนนี้มันมันไม่ใช่แบบที่เราเคยทำ
อันนี้มันเป็นเรื่องระดับประเทศเหมือนกัน เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าสังคมเนี่ยให้ให้ให้จับตามอง
แล้วก็มีสองมุมมองที่จับตาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมานั่งคิดว่ามันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือพี่ก็มานั่งคิดว่าโอเคอยู่ดีลุงแกประกาศว่าเดี๋ยวแกจะไปมอบตัวตอนบ่ายสอง
ถูกไหมหลังจากออกโหนกระแสพี่คิดว่า มันไม่น่าจะเหมาะ เพราะอยู่ดีๆเนี่ยผู้ที่เอาพุ่งตรงนะมัน อืม
ลุงก็ไปก่อเหตุแล้วถ้าเกิดมานั่งคุยในโหนแล้วค่อยไปมอบตัวมันก็จะดูไม่เหมาะ
แต่ถ้าลงไปมอบตัวก่อนประกันตัวออกมาแล้วมาคุยอีกเรื่องหนึ่งนะ ถูกไหม เอ่อ อืม ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของการต่อสู้ผมมอบตัวมาเรียบร้อยแล้วครับผมมีผมเข้าใจ
แต่อันนี้คือด้วยความเหมาะสมมันก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่ศรีไม่มา
เรื่องของที่ลุงยังไม่ได้มอบตัวในตอนแรกผมก็รู้สึกว่าโอเคมันมันยังยังไม่ยังไม่ควรอะ
ก็เลยมีการพูดคุยกับทางคุณลุงพยายามติดต่อตอนเช้าปรากฏว่าลุงแกมาที่ช่องสามแล้ว ค่ะ
แกพุ่งตรงมาที่ช่องสามเลยพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานก็ไปบอกลุงบอกว่า
คุณลุงวันนี้ขออนุญาต อาจจะต้องแบบขอเลื่อนไปก่อน
เพราะว่ายังไม่พร้อมจริงต้องขออนุญาตจริงต้องขออภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือลุงแกก็บอกว่าไม่ได้คือผมมาแล้วยังไงมันก็ต้องออก
คือผมก็เข้าใจลุงแหละผมก็ ผมก็เลยแบบเชิญคุณลุงขึ้นมาที่ตึก
ผมเนี่ยก็ไปคุยกับลุงอ่าผมก็พอผมเจอลุงเสร็จผมก็ยกมือไหว้ลุงเลย
ผมบอกว่าลุงศักดิ์ผมขอโทษจริงผมกราบขออภัยลุงจริง
วันนี้คือ ไม่สามารถออนแอร์ลุงได้จริงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการที่ไม่ยุติธรรมเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเอาลุงมาออกมุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าน่าจะมีอีกมุม
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นถ้าเป็นเรื่องที่ผมเคยทำมาเคยมีนะ
กรณีออกมุมเดียวแต่อีกมุมนึงเนี่ย

เขาหนีหายไป นึกออกไหมเขาหนีหายไปติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่อันนี้คือมันเป็นกรณีที่ว่าลุงเนี่ยเหมือนกับไปไปต่อยไง
ลุงเป็นคนไปต่อยแล้วลุงจะมานั่งเนี่ย

ผมว่ามันก็ ดูแปลกก็เลยคุยกับลุง

ลุงก็เข้าใจก็บอกโอเคไม่เป็นไรคุณหนุ่ม
แต่ว่าผมแค่อยากจะชี้แจงแค่สามข้อเท่านั้น

คือหนึ่งเนี่ยแกต้องการชี้แจงว่า
เหตุผลที่แกทำไปเนี่ยเพราะอะไร
แกก็บอกผมนะว่าที่แกทำไปคือต่อยคุณคุณศรีสุวรรณ
เพราะว่าแกอึดอัดหัวใจ
เพราะว่าแกรู้สึกว่าแกเองเนี่ย

ถึงจะต้องไปร้องอะไรในทุกเรื่อง

เพราะตัวแกเองเนี่ยก็คือเคยที่จะออกไปม็อบ
แล้วแกก็เหมือนกับถูกทางฝั่งของคุณศรีสุวรรณเนี่ย

แล้วเขาก็บอกว่ามีถึงตอนที่แบบว่าตอนที่นายก

แล้วทำไมถ้าสมมุติมีใครออกมาเคลื่อนไหวเขาจะแจ้ง
อ่าแล้วเกิดมีคนออกมาเคลื่อนไหวเขาจะแจ้งอย่างเงี้ย

แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองอะ

แต่อีกฝั่งเขาเองเนี่ยร้องอะไรไม่ได้เลย

ข้อที่สองที่เขาอยากจะพูดก็คือ

เพราะมีหลายสื่อเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยการทำแบบนี้ ก็ไม่ถูก

ทางลุงแกก็บอกว่าอันนี้ผมอยากจะพูด
เพราะผมไม่อยากให้ให้แบบยึดเป็นบรรทัศน์
เรื่องนี้ผมเองเป็นฝ่ายผิด

แกพูดกับพี่กับปากเลยว่าแกเป็นฝ่ายที่ผิด
คือแกเป็นเจ้าของโรงงานแกไม่ได้เป็นคนจนนะ ที่แก

ใช่คือคือคือในช่วงหนึ่งอะแกที่แกพูดอะนะ
แล้วแกก็แกไม่ได้เปิดโรงงาน

เออแกตัดสูตรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย

ตัวแกเองเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันไม่ดี
คือกลัวจะเอาคนเป็นเยี่ยงอย่างเป็นบรรทัศน์

บอกเหมือนกันว่าที่ที่ทำไปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ
ใช่แกจะบอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ

แกก็บอกว่าเรื่องที่มีการเอาไปพูดกัน
ว่าแกทำวิธีแบบนี้เป็นการหาผลประโยชน์เข้าตัว
เพื่อขอให้คนเนี่ย โอนเงิน โอนเงินมา

ก็คือแกก็พูดแบบนี้ว่าแกอยากจะชี้แจง

เดี๋ยวผมให้ทีมข่าวลงไปสัมภาษณ์ลุงก่อน

ลุงเขาก็เลยแบบเออคุยมาสามข้อนี้
อะจบก็หลังจากนั้นลุงแกก็นั่งดูรายการอยู่ข้างล่าง
ส่วนผมก็อยู่ข้างบนผมก็สัมภาษณ์ทนายตั้มกับทางคุณสนธิยาไป
แล้วผมก็อ่านข่าวลุงแกก็ดูแกก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้พอพอในระหว่างที่ผมกำลังทำงานอยู่อะ
ก็มีคนเนี่ยส่งข้อความบอกพี่ลุงศักดิ์เกม
คือตำรวจจับ ตำรวจ เออบอกตำรวจตำรวจเกมลุง
ลุงศักดิ์โดนล็อกแล้วที่ลานจอดรถที่ตึกเราอะไรอย่างเงี้ยอืม

แต่ผมก็ยังอยู่ยังอยู่ตอนนั้นทำผลกระแสอยู่
จำได้ว่าทำผลกระแสอยู่กำลังเริ่มเริ่มผลกระแส
แล้วก็พยายามทำทำทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ถึงได้มารู้ที่หลังว่าลุงเนี่ยถูกตำรวจเนี่ย
มาจับในหมายจับค้างเดิม เนี่ยแหละฮะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยลุงก็บอกว่าตัวลุงเองยังไม่เคยรู้มาก่อน

คือผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับลุงอีกเลย
ทีนี้ล่าสุดเองเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับว่ามันมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า
ทางฝั่งของตำรวจเองเนี่ยนะฮะเป็นตำรวจกองคับการหนึ่ง

ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มลุงศักดิ์นะครับอายุหกสิบสองปี
ในกรณีที่เป็นหมายจับค้างเก่านะครับ
ที่ทำร้ายร่างกายนายเสกสกล เนี่ยนะครับ
ปีหกสี่เป็นคดีความที่ติดตัวอยู่หนึ่งคดีนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีการถอนหมายจับแต่อย่างใด
คือเรื่องนี้เนี่ยลุงศักดิ์ก็บอกว่า
ตนเองนั้นให้การรับสารภาพนะว่าทำจริง
ริงแต่ขอตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจสักนิดนึงแล้วกันบอกว่า
หลังเกิดเหตุในครั้งนั้นตนเองไปมอบตัวแล้ว
พร้อมกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานว่าหากคู่กรณีเนี่ย
ต้องการดำเนินคดีกับตนให้โทรศัพท์แจ้งตนเองด้วย
แต่หลังจากวันนั้นกลับไม่มีการติดต่ออะไรกลับมาเลยแล้วก็ไม่ทราบด้วยเหมือนกันว่า
มีการแจ้งความหรือแม้กระทั่งการออกหมายเรียกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่เคยหนีนะเพราะว่าพร้อมอยู่แล้วที่จะมอบตัว
นี่นะฮะ นี่คือเป็นที่ลุงศักดิ์ได้มีการ พูดมาในตอนแรกนะฮะ
เนี่ยครับลองดูบรรยากาศนี่นะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ ทางตำรวจก็นำตัวลุงศักดิ์ไปล่าสุดนะฮะ
ประมาณสักสี่โมงกว่าที่ผ่านมาสี่โมงสิบห้านาที
ลุงศักดิ์เนี่ยนะครับก็เดินออกมาจากสอนอดุสิตนะครับ
หลังจากได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ในคดีทำร้ายร่างกายคุณดัมโบ อีสานนะฮะ
โดยใช้เงินสดส่วนตัวประกันตัวไปทั้งหมด สี่หมื่น บาท

ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็นัดหมายนะครับให้มารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีหกห้าเวลาสิบโมงเช้านะครับ
ลุงศักดิ์เปิดเผยนะฮะหลังจากรับการประกันตัวเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วลุงลุงศักดิ์ยืนยันว่าตนเองนั้น
ไม่เคยได้รับหมายเรียกในคดีนี้มาก่อนเลย
โดยหลังจากเกิดเหตุได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อกับทางพนักงานสอบสวนเอาไว้

ไม่ได้ให้เอาไว้เพราะขายบ้านหลังดังกล่าวไปแล้ว
แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแต่อย่างใด
มีเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้ติดต่อมา
แล้ววันนี้เนี่ยเพิ่งจะทราบเหมือนกันว่าถูกออกหมายจับในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ด้วยตั้งแต่ปีหกสี่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับหมายจับดังกล่าวนะฮะ
แต่ว่าตนเองเนี่ยต้องเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนด้วยที่จังหวัดกระบี่ภายในสัปดาห์นี้
ทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวสอบถามถึงยอดเงินบริจาคเมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีสื่อบางสื่อเนี่ยนำเสนอบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับยอดเงินไปหก ล้าน กว่าบาทหก ล้าน
นะฮะลุงศักดิ์เนี่ยก็ตอบประเด็นนี้ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวเหมือนกันนะครับ
บอกว่าสื่อไหนที่เอาไปลงจะเป็นไปได้ยังไง
ยืนยันว่ายอดเงินเนี่ยไม่ถึงหกล้านพร้อมกับขอท้าสื่อที่นำเสนอเรื่องดังกล่าวให้มาตรวจสอบ
หากมียอดถึงหกล้านบาทจริงตามที่นำเสนอลุงจะยกเงินให้ทั้งหมด
แต่ยอดเงินที่แท้จริงเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นั้นลุงยังไม่รู้เพราะเปิดดูไม่เป็น
รอให้เรื่องคลี่คลายซะก่อนตนพร้อมเปิดเผยอยู่แล้วสำหรับตัวเลข
ลุงศักดิ์ยังยืนยันได้ว่าการกระทำของตนเองไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมเลย
และไม่อยากให้ใครเรียนแบบตนเองยังคงยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง
แต่กรณีของพี่ศรีสุวรรณเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีบ้าง
นี่คือที่ลุงศักดิ์แกพูดมานะครับคือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมขออนุญาตเอ่ยที่มาที่ไป
ผมนำมาจากทางเพจดาวแปดแฉก นะฮะเพจดาวแปดแฉกก็เพิ่งลงไว้เมื่อประมาณสักสี่สิบเอ็ดนาทีก่อนนะฮะ ค่ะ
ผมก็เลยเอาไปเอามาอ่านให้ฟังว่า ความคืบหน้าเป็นอย่างไร
อย่างคุณศรีสุวรรณเขาก็เผยคำคม ค่ะเขามีคำทำดีแล้วไม่มีใครชอบ
ไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีคนเชียร์ เขาว่ายังไงน้อง
คือแฟนเพจของคุณศรีสุวรรณก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ
ก็มีการนำแบบคำคมที่ระบุว่าทำดีแล้วไม่มีใครชอบ
ยังไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีแต่คนเชียร์
เพราะว่าคนที่ยิ่งเห็นคนทำเร็วแล้วยิ่งยินดีก็มีแต่คนเลวด้วยกันเท่านั้นเอง
ก็มีอันนี้ อันนี้เรียกทัวร์แล้วทัวร์แล้วพี่ศรี
ทำไมแค่คนเราเห็นต่างมันไม่เห็นจะเป็นไรเลยไหมอะ

แต่โอเคเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ชอบใช้ความรุนแรงถูกต้องไหมล่ะ
แต่คนเราเป็นประชาธิปไตยมันก็ต้องเห็นต่างเป็นที่ได้
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่